เขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสฮะตอนแรกเขาก็ทำโต๊ะจีนนะฮะ
คุณผู้ชมบางทีบางครั้งบางคราวเราอาจจะค้นพบสิ่งใหม่
ที่เราถนัดและสามารถสร้างรายได้ได้เยอะก็ได้
แล้วอันนี้มันคือเมนูโต๊ะจีนเลยนะ ใช่ไหม ถูก ไปที่นี่ฮะตลาดนัดหนองโพ
ที่ตั้งขายอยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีแหมชื่อดีนะ
ตลาดหนองโพมีโอกาสอยากไปสักทีเหมือนกันอะที่นี่ฮะเขาขาย
ขายปลาทอดแสนอร่อยเขาบอกว่าต้องมาร้านนี้เจ้านี้
ดังจริงร้านแห่งนี้เป็นของนายจำเนียนจันทะ
หนุ่มวัยกลางคนคนนี้ที่เขาผันจากการจัดงานพวกโต๊ะจีน
งานเลี้ยง นั่นแหละครับมาเปิดร้านขายปลานิลทอดเมี่ยงแบบนี้
เขาบอกว่าตัวเขาประกอบอาชีพเป็นผู้รับจ้างทำอาหาร
เฟ่และโต๊ะจีนในราชบุรีมานานกว่ายี่สิบปี
ผมเข้าใจนะบางทีขายแบบเดิมทำแบบเดิมมาประมาณ
ยี่สิบปีก็เราก็คุ้นชินกับแบบนั้นไงแต่ด้วยความที่ว่า
ไปเจอกับวิกฤตโควิดสิบเก้าให้ก็เลยต้องผันมาทำธุรกิจอื่น
เพื่อเลี้ยงชีวิตตัวเขาตัดสินใจหันมาขายปลานินทอดเมี่ยง
ตลาดแห่งนี้เนื่องจากตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ย
มีสูตรก็ทำโต๊ะจีนอยู่แล้วไงเขามีสูตรในการทอดปลาอยู่แล้ว
แล้วการทอดของเขาทอดออกมาสวยนะคุณดูสิ คุณดูเหลืองสวย
แล้ว โรย มาด้วยอะไร หอมเจียว ชายใดที่โดนหอมเจียว อุ้ย กระเทียมเจียว โอ้
จะเป็นคนเดียวที่โดนใจ โอ้แต่ใส่เยอะ อันนี้เขาใส่หลายอย่างไง
แล้วปลานิลทอดเมี่ยงหอมเจียวแบบเน้นๆแล้วตามไปด้วยเครื่องสมุนไพรทอดหอม
โอ้โห แล้วพริกอะพริกแห้งมาทอดให้มันหอมอย่างเงี้ย
น่ากินน่าทานมากเลยนะครับเขาบอกว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าในตลาดแห่งนี้ดีมาก
แล้วทางร้านเขาต้องเลือกปลานินตัวใหญ่เบ้งทั้งนั้นเลยนะ
ขายในราคาไม่แพงด้วยเขาบอกว่าปลานินทอดเมี่ยงของเขาเนี่ย
ขายในราคาตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาท
โอ้ดีนะ โอ้ยยะ ตัว ไม่ถึงสองร้อย อะ ไอ้ ยะ เออ
ลองหาซื้อกันดูนะครับใครที่สนใจไปลองซื้อกันได้
กับร้าน หนูนิดโภชนา อยู่ที่ตลาดหนองโพตำบลหนองโพอำเภอโพธาราม จ้ะ
จังหวัดราชบุรี เปิดตอนบ่ายสามจนถึงทุ่ม ค่ะ
หนึ่งหรือขายจนกว่าของจะหมดนั่นแหละเบอร์โทรขึ้นให้แล้ว
ลองโทรไปสอบถามกันดูถ้าจะแบบว่าสั่งแบบเยอะๆหลายๆตัวไง
น่าทานจริงแล้วก็ทำระดับโต๊ะจีนเลยนะคะ